สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สังคมไทยมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้สังคมยึดโยงอยู่ร่วมกันได้ คือสังคมของของการเห็นใจเข้าอกเข้าใจให้อภัยครับ
เรื่องที่คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งเกริ่นมาให้ฟัง ใครที่ได้ติดตามการให้สัมภาษณ์ แม่ของคุณแพรวา ที่หนังสือพิมพ์ลงมาถ่ายทอดเอามาถ่ายทอดอีกเมื่อเช้านี้ เกิดมีความรู้สึกเข้าใจครับ เห็นใจ ยอมขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ ที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ แม่แพรวาขายที่ดิน ระดมหนึ่งร้อยห้าล้าน
เยียวยา แล้วก็ จะขายบ้านที่เมืองทองด้วยก็แปลว่า ยอมขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ เพื่อจะเอาไปชดเชย ชดใช้ดูแลผู้เสียหาย ในขณะเดียวกัน ราชสกุลเทพหัสดิน ที่ถูกแผ้วพานไปด้วย ก็ออกโรงเมื่อวานนี้ ทั้งสองเรื่องนี้ มีคำถามว่า ช่วงเวลาที่

อย่างนี้ แล้วคนที่ได้รับความเดือดร้อนเขาไม่รู้จะไปไหนเขาก็ไปพึ่งพามูลนิธิ เพื่อผู้บริโภค หลายคดีที่เกิดขึ้น ฉะนั้นนอกจากเรื่องแพรวาเราจะย้อนไปคุยกับคุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคว่า กระบวนการอำนวยความยุติธรรม ที่เป็นปัญหาใกล้เคียงกันเนี้ย มันมีกรณีที่อื่นที่ไหนบ้าง
ที่ยังค้างคาอยู่ คุณสาลีอยู่ในสายแล้วฮะสวัสดีคุณสาลีครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะสวัสดีค่ะ ครับมีกรณีอะไรบ้างที่คล้ายๆกับเรื่องของคุณแพรวาและยังคาราคาซังอยู่แต่ว่าสังคมไม่รู้
ที่คล้ายกันมากเลยเนี่ยก็คงเป็น กรณีที่เชียงใหม่นะฮะ ฮะ
ซึ่ง จริงๆก็เป็น อุบัติเหตุรถทัวร์โดยสาร ของบริษัทเปรมประชา
ขนส่งที่พลิกคว่ำที่อำเภอฮอด นะฮะเชียงใหม่เมื่อ ปีห้าเจ็ด ฮะ ฮะ
แต่ของเพรวาเนี่ยห้าสามนะฮะ ซึ่งห้าเจ็ดเนี่ย ฮะ
ก็ทำให้มีคนเสียชีวิต ห้าคน แต่ว่า ครับ
บาดเจ็บอีกหกสิบเอ็ดคนนะฮะที่นั่งอยู่ ในในรถ
รถโดยสารนั้นทั้งหมดนะฮะ ซึ่งเราก็พบว่า ครับ
การช่วยเหลือเนี่ยจริงๆบริษัทก็พยายามที่จะเจรจา
แล้วก็มีการจ่ายเรียกว่ามีการจ่าย
เพื่อไม่ให้ฟ้องคดีเนี่ยไปจำนวนมากทีเดียวโดยที่ ผู้บริโภคเนี่ยก็ได้เงินกัน
เรียกว่าระดับหมื่นสองหมื่นหมื่นห้าพันสูงสุด
เนี่ย ก็คือ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทที่จบในชั้นไกล่เกลี่ยนะฮะ ฮะฮะฮะ
อันนี้อันนี้พวกบาดเจ็บ พวกที่บาดพวกที่บาดเจ็บใช่ไหมครับ แต่ว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคดีไปศาล
แล้วก็ คำพิพากษาศาล เรียกว่าศาลอุทธรณ์เนี่ย
ครับ ในปี หกสิบ เนี่ยก็ให้บริษัทเนี่ย
เยียวยาซึ่งจริงๆยอดเงินที่เยียวยาเนี่ย
ยี่สิบกว่าล้านเนี่ยอันนี้แค่ หนึ่งล้านสามแสนเท่านั้นเอง
รวมจริงๆฟ้องคดีไป เอ่อสองล้านนะฮะ
ซึ่งก็น้อยมากแต่ขณะนี้เราก็พบว่า บริษัทก็ยังไม่จ่ายนะฮะยังบ่ายเบี่ยงอยู่
แล้วก็เผอิญบริษัทเนี่ย ก็ เรียกว่าล้มละลาย

ที่น่าแปลกใจกับ ผู้โดยสารมากหรือมูลที่มากคนที่ทำงานเรื่องนี้มากก็คือว่า
เมื่อคุณถูกฟ้องล้มละลายเนี่ย
ทำไมบริษัทนี้ถึงยังได้รับสัมปทานเดินรถในที่เดิมอีกเจ็ดปี

ค่ะซึ่งขณะขณะนี้รถนี้ก็ยังให้บริการเรียกว่าในเส้นทางนั้นอยู่
แต่ขณะที่ บริษัทเนี่ยถูกฟ้องล้มละลาย

แล้วก็ทางพวกเราเองก็ได้แจ้งไปทางขนส่งว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะ
ว่า ในเมื่อบริษัทคุณล้มละลายแล้วคุณจะทำประกันชีวิตให้กับผู้โดยสารยังไงในอันใหม่
ซึ่งขณะนี้ขนส่งเนี่ยบังคับ เรียกว่ากรมการขนส่งเนี่ยบังคับ
ที่จะให้รถทุกคันทำประกันภัยภาคสมัครใจ
ครับ เพราะนั้นอย่างน้อยเนี่ยถ้าเสียชีวิตเนี่ย จากพรบสามแสนจากประกันสมัครใจอีกสี่แสน
ขั้นต่ำเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องได้ไม่น้อยกว่าเจ็ดแสนบาทนะฮะครับ
กรณีที่เราไม่ได้ฟ้องคดีนะฮะแต่เราก็พบว่าเอ๊ะแล้วถ้าคุณ เอ่อเรียกว่ากรณีเนี้ย
คุณถูกฟ้องล้มละลายเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าคุณล้มละลายอยู่เนี่ย
แล้วก็คุณก็มีคดีเนี่ยแล้วคุณยังไม่ชำระเลย
แต่ทำไมถึงยังมีการอนุญาตให้บริษัทนี้ได้รับเอ่อเรียกว่าสัมปทาน

เดินรถอยู่ซึ่งขณะนี้กรณีนี้ก็อยู่ในการเรียกว่า สืบทรัพย์อยู่เหมือนกันแล้วก็
แต่ว่าก็ต้องเรียนว่าไม่ง่ายนะฮะเพราะว่า เอ่อเราพบว่ามีการโอนเงิน
จากบริษัทไปยังคนที่คือเรียกว่าปล่อยกู้ให้กับกรรมการกันเอง
โดยที่ ไม่ได้มีเหตุผลเพียงพอแต่ว่านั่นคุณก็ต้องไป ไปหาไป
เพราะฉะนั้นมันมีคดีแบบแพรวาอยู่จำนวนหนึ่งที่อาจจะ เรียกว่าไม่ง่ายนะคะ
แล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยคำพิพากษาส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็จะเห็นว่า การฟ้องคดีเนี่ยมันมันได้ไม่ครบถ้วนตามที่ฟ้อง
ซึ่งต้องเรียนว่าอย่างกรณีนี้ก็ได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรณีที่ฟ้อง
เดี๋ยวฮะคุณ ที่บอกว่าเมื่อกี้สองล้านกว่านี่หมายถึงว่ารวมรวมกันแล้ว ค่ะ
ทั้งคนเจ็บคนตายเนี่ยเหรอฮะยอดยอดที่ฟ้องมีแค่นั้นเองเหรอฮะ
คือสุดท้ายคนที่ตัดสินใจฟ้องเนี่ยเหลืออยู่เพียงสี่ราย นะคะ
แล้วก็มูลค่าเงินที่ฟ้องเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มากนะฮะ
ก็คืออยู่ในระดับสองล้านกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ
อันนี้หมายถึงว่าที่ที่เสียชีวิตใช่ไหมครับที่เสียชีวิตใช่ไหมครับหรือว่าที่บาดเจ็บ
ใช่เฉพาะที่เสียชีวิตฮะที่ฟ้องคดีที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็เรียกว่าเจรจาจ่ายกันไปบางคนก็อาจจะไม่ได้อะไรเลยก็มีนะฮะใน ครับ
ในห้าสิบเอ็ดรายเนี่ยเพราะ ฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็อยากเรียนนะฮะว่า ฮะ
นอกจากหนึ่งความทุกข์ในแง่ระยะเวลาสองเอ่อการเยียวยาเนี่ย
เรามักจะมองว่า หนึ่งก็คือเป็นการเยียวยาตามฐานานุรูป
แต่จริงๆแล้วดิฉันคิดว่าหลักเบื้องต้นเนี่ย ที่เป็นมาตรฐานขั้นต่ำเนี่ย
ทุกคนควรได้เท่ากันก่อน นะฮะแล้วก็ตามฐานานุรูปเนี่ยมามาอีกอีกขั้นหนึ่งนะ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แบบนี้ก็จะทำให้แต่ละคนเนี่ยได้การเยียวยาที่เป็นธรรมมากขึ้นนะคะ
สรุปว่าสู้กันมา หกเจ็ด ปีเนี่ย
สู้กันมา หกเจ็ด ปี ตายไป สี่ห้า สี่ห้าศพ
รายที่เสียชีวิตไปเนี่ยฟ้องเรียกแค่สองล้านจนป่านนี้ยังไม่ได้เงิน

กระบวนการสืบทรัพย์นี่มันยุ่งยากไหมครับที่เราทำไมเขาปล่อยให้ผู้เสียหายไปสืบเอาเอง
ทำไม หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องไม่ดำเนินการครับ
ต้องเรียนว่าเรา ยังไม่เห็นมี หน่วยไหนที่เข้ามาช่วยในกรณีของการสืบทรัพย์เลยนะฮะ
อย่างมูลที่เนี่ยก็อาจจะยังมีทนายที่ คอยตามคดีคอยไปดูว่าจะสืบทรัพย์อย่างไร
แต่ฉันคิดว่าถ้าประชาชนทำเองเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย
เขาต้องไปเสียเงินจ้างทนายถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะแม้กระทั่งกรณีแพรวาก็เหมือนกันนะฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงก็อยากอยากสนับสนุนนะฮะ
ว่ามีหน่วยงาน ไหนที่เป็นหลักโดยเฉพาะเมื่อมีคำพิพากษาแล้วเนี่ย ฮะ
หรือให้ได้รับการเยียวยาตามคำพิพากษา หรืออย่างน้อยก็ให้มีการครับ

ซึ่ง กระทรวงยุติธรรมก็น่าดูน่าจะเหมาะที่สุด
แต่ก็อยากเปรียบเทียบนะฮะอาจารย์สุภาพว่า
ถ้าเทียบกับกรณีที่ จันทบุรี
ซึ่งยี่สิบห้าศพเนี่ย
อันนั้นที่เป็นรถตู้ชนกับรถ

รถเรียกว่าเป็นรถ

ครับจำได้ฮะนึกออกฮะนึกออกครับ
เป็นรถส่วนตัว นะคะซึ่งปรากฏว่า ครับ
ศาลเนี่ยที่จันทบุรีต้องชมนะฮะ
ว่าท่านเห็นความทุกข์ของกลุ่มนี้
ชัดเจนแล้วท่านก็มีคำพิพากษาเชิงลงโทษ
ให้กับครอบครัวเพิ่มเติมอีกรายละ ห้าแสนบาท อ๋อ
ครับครับเสียดายเวลาเวลา

ครับเวลาหมดเสร็จแล้วเอาพอเห็นเป็นคดีเป็นตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะ

ท่านท่านผู้ชมจับประเด็นได้ไหมครับ
เสียชีวิต สี่ห้า ศพรวมกันไปฟ้องเงินแค่สองล้านบาท
สู้กันมาจนป่านนี้ ห้าหก ปีแล้วนะครับ
แล้วยังไม่ได้เงินกันเลย
แล้วปล่อยให้คนที่ เสียลูกเสียครอบครัว ต้องไปสืบทรัพย์เอาเอง
คำถามก็คือว่า นี่ กระบวนการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ตรงไหนครับ
ทำไมปล่อยให้คนที่ไม่มีทางที่จะสู้รบปรบมือต้องไปสืบทรัพย์เอาเอง
นี่คือการบ้านข้อใหญ่ของการอำนวยความยุติธรรมคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับขีดเส้นใต้ในประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองกันอยู่
เรื่องของการชดใช้แล้วก็การเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
และเมื่อเช้านี้เองในส่วนของทนายความของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
การทำหน้าที่ต่อในการทวงถามค่าชดเชยเยียวยานะครับ
บอกว่าได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ช่วยเหลือผู้เสียหาย
สิ่งที่สำคัญก็คือการให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้เสียหาย

โดยไม่ได้มุ่งที่ตัวเงินเป็นหลัก
แต่ว่ามุ่งการชดใช้เยียวยาบรรเทาความเจ็บปวดทุกข์ทรมานของผู้เสียหายได้ตามสมควร
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องของจิตใจนั่นเองนะครับ